นี่ครับทิ้งศอกขวานำเข้ามาก่อนครับ

แต่ว่าทางด้านพยัคฆ์อินทรีไปโดนเตือนครับในช่วงปลายยก

ดูครับพยายามจะต่อยหมัดหนึ่งสอง
โดโดหัวซ้ายเกี่ยวได้คว่ำทิ้งเลยครับ
สรีระรูปร่างดีกว่านะครับแต่ว่า

เหมือนรถถังเกียร์เดียวก็คือมีเกียร์เดินหน้าอย่างเดียวเลยครับ
แล้วคล้องตีได้หลายต่อหลายครั้งนะครับ
อินซีนั้นมีดีที่เขาดักแทงด้วยเข่าซ้ายครับแล้วก็มีแข้งซ้าย
ไม่ได้หนีเยอะนะครับแต่ก็ นี่ครับพยายามจะตีแลกกันครับ
ซ้ายมาซ้ายคืนโดนแล้วคืนทันทีนะครับ
นี่ครับสายยัดไส้ของธนาโดโด
ผู้ที่มีดีกรีเป็นถึงแชมเปี้ยนนะครับ
ขยับแล้วดักด้วยขวาครับ
แล้วคีบวงในแต่หาจังหวะตีด้วยซ้าย
แต่นี่ครับพยักอินซีแกเป็นฝ่ายที่โดนแล้วก็ไม่ยอมนะครับ

นี่ครับจังหวะหลักเหลี่ยมครับของทั้งคู่
หมุนและทุ่มทิ้งเลยครับโดโด
Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner, พยัคฆ์อินทรีเมืองกล้วยตาก